มาดูอีกหนึ่งข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเรื่องของที่ดินนะครับ
บริเวณพื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะนี่แหละ
แล้วก็มีชาวชุมชนดั้งเดิมคือเป็นชาวเล

เขาบอกว่าเขาอาศัยอยู่บริเวณนี้มาตั้งแต่อดีตแล้ว

แล้วก็อาจจะทำให้ตัดช่องทางทำมาหากิน
กระทบต่อพิธีกรรมความเชื่อต่างนะครับ
ล่าสุดนี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

เพื่อไปพูดคุยกันกับชาวไทยใหม่ราวัย

และเตรียมจะหารือกับที่ประชุมที่จังหวัดภูเก็ต

นางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ
ในฐานะประธานอนุกรรมการสิทธิชุมชน
และฐานทรัพยากรลงพื้นที่ครับ

โดยมีชาวบ้านเล่าเรื่องราวในวันที่เกิดเหตุ

โดยเฉพาะบริเวณบาลัย

เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมไหว้บรรพบุรุษ
ของชาวบ้านในชุมชนไทยใหม่ราวัย

ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะครับ

ปัญหาเรื่องของในทุนอ้างกรรมสิทธิ์ที่ดินบริเวณนี้
ชาวบ้านเคยมาร้องเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้า
ซึ่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ลงมาตรวจสอบพื้นที่นี้หลายครั้งแล้วนะครับ
พบว่าชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนดั้งเดิมจริง

ดังนั้นในทุนที่อ้างกรรมสิทธิ์ที่ดิน

จากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวน ห้า คนนะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าคือออกจากโรงพยาบาลหมดแล้ว
โดยเฉพาะนายอับดุลเลาะรอบคิดที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
พร้อมกับเล่าว่าตอนนี้ยังมีอาการปวดบริเวณบาดแผลบนศีรษะด้วยนะครับ

มีตำรวจจากสถานีตำรวจภูทรฉลองมาที่ชุมชนชาวไทยใหม่ราวัย
สอบถามข้อมูลในวันที่เกิดเหตุประทะกันระหว่างกลุ่มชายชะกันกับชาวบ้าน
ในชุมชนชาวไทยใหม่ราวัยเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ
พร้อมกับเก็บไม้ที่คาดว่าใช้เป็นอาวุธในเหตุการณ์ดังกล่าว
เพื่อนำไปเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ